ช่วงนี้ก่อนจะไปดูเรื่องของความเชื่อต่างเพิ่มเติมกัน
มาทวนรางวัลเมื่อวานนี้กันหน่อยนะครับ

งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสี่ครับ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า สาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า นะครับ
เลขหน้าสามครั้งมีหกห้าสามกับสามหก
แล้วก็เลขท้ายสามตัวสองครั้งเช่นเดียวกันนะฮะ

ด เจ็ด แปด กับ ห้า หก หก และรางวัลเลขท้ายสองตัวครับ
มีหนึ่งรางวัลได้แก่หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า
โอ้โหเมื่อวานคนฮือฮามากเลย
ข่าวนี้ไม่ได้ฮือฮาเฉพาะสองงวดที่ผ่านมานะ

คุณผู้ชมครับชาวบ้านตาพรามที่สังขะสุรินครับคุณผู้ชมครับ
ถูกรางวัลกันทั่วหน้านะครับเนื่องจากได้เลขจากเนี่ยฮะที่ไปหย่อนกระดาษเอาไว้นะครับ
พญาบึ้งนะฮะ แผลงฤทธิ์สองงวดติดแล้ว
กลุ่มชาวบ้านนะครับนี่แหละครับเขาอยู่ที่หมู่บ้านตาพรามครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
พากันจดจันทร์ถึงความแม่นยำแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ของพญาบึ้ง
หลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน
เคยแผลงฤทธิ์ออกมาแล้วครั้งหนึ่ง
ทำให้ชาวบ้านถูกรางวัลกันไปตามตามกันครับ
จนมาถึงงวดนี้ครับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน
ขออภัยครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
พญาบึ้งให้โชคอีกครั้งเป็นเลขเด็ดนะฮะเขาบอกห้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีสองด้วย
นี่ตอนนั้นตอนนั้นนะฮะ
ชาวบ้านเนี่ยเอาตัวเลขเหล่านี้ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคครับ
ทำให้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งห้าถูกกันแบบถ้วนหน้า
แล้วก็เตรียมทำพิธีเส้นไหว้ขอเลขอีกครั้งในงวดต่อไป
สำหรับวิธีการเสี่ยงทายแบบแปลกนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
คือชาวบ้านเขาจะเขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะลงบนกระดาษ
แล้วไม่ได้ทำชุดเดียวนะทำสามชุดรวมแล้วสามสิบใบนะสามสิบใบ
จากนั้นก็ม้วนกระดาษจนครบทุกใบแล้วก็นำไปหย่อนลงในรูของตัวบึ้ง
ทิ้งไว้คืนนึงพอรุ่งเช้าครับ
พอรุ่งเช้าเนี่ยชาวบ้านก็พากันไปดูว่ากระดาษที่ม้วนเนี่ย
บึ้งมันเอาใบไหนม้วนไหนออกจากรูบ้าง
แล้วมีเลขอะไรบ้างเนี่ยมาเรียงกันแบบนี้นะครับ
เพื่อจะนำตัวเลขเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไปครับ
มีคนถามว่าพญาบึ้งคืออะไร
มันคือแมงมุมตัวใหญ่ที่มันจะมีขนเยอะ
ตัวเขาจะดำเออนะฮะมันก็ไปอยู่ในในโพรงของมัน
ตัวสีน้ำตาลน้ำตาลขนจะเยอะแต่มันมีพิษนะคุณผู้ชม
มันจะเคลื่อนตัวช้าหน่อยอย่าไปหาจับเล่นนะ
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็เอาไปเสี่ยงทายกัน
จับเล่นไม่ได้แต่หย่อนกระดาษลงไปได้ ได้
ให้มันเข้าออกมาได้ดูงวดหน้ากันอาจจะมีสารไปตรงไปตั้งแล้วนะ